กับหนึ่งศตวรรษตำนานแห่งถ้วยเกียรติยศ

ชิงถ้วยพระราชทานก่อประจำปี

ปะทะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด

สดจากสนามศุภชลาศัย
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง